สาวร้านกาแฟวัยเบนเจอร์เพศที่ศรีสะเกด
คือหายตัวออกไปจากบ้านสองวัน

แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ล้มอยู่ข้าง
ทีนี้ก็ต้องไปตรวจสอบค่ะว่านี่คืออุบัติเหตุหรือเปล่า
แต่ว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยนะคะเขาไปเจอพิรุธอะไรหลายอย่างเลย
คนที่หายตัวไปเนี่ยก็คือนางสาวสิริรัตน์แก้วคำ
หรือว่าน้องแนนอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
ซึ่งก็เป็นพนักงานอยู่ที่ร้านกาแฟ
ในปั๊มน้ำมันปตทสาขาท่าเรือศรีสเกต
หายตัวไปเนี่ยตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
แล้วพี่สาวก็แจ้งความให้ตำรวจสพเมืองศรีสะเกด

เพราะว่าหลังจากสามทุ่มสี่สิบห้านาทีพอเลิกงานแล้ว
ตัวน้องแนนก็ขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้ากลับบ้าน
พร้อมกับพี่สาวที่ขับรถขับรถยนต์นำหน้า
ครับคือจริงแล้วพี่สาวของน้องแนนก็ทำงานที่ปั๊มน้ำมันนั้นเหมือนกัน

แล้วทีนี้ตอนกลับบ้านก็เลิกงานพร้อมกัน
เพราะว่าน้องแนนก็ทำที่ร้านกาแฟในปั๊มนั่นแหละ

แต่ทีนี้พอพี่สาวขี่รถขับรถนำมา
ก็ไม่เห็นว่าน้องแนนไม่เห็นขี่ตามมาเลย
โทรศัพท์ติดต่อตามหาหลายครั้งตลอดทั้งคืนเลยค่ะ
ไม่มีคนรับสายตอนเช้าก็ยังติดต่อไม่ได้

เพราะว่ากลัวว่าน้องจะได้รับอันตราย
พี่สาวแปลกใจมากคือเหมือนขี่ตามกันมานั่นแหละ

แต่อยู่น้องสาวที่ขี่จักรยานยนต์ตามมา
หายไปไหนหรือไปแวะบ้านเพื่อนหรือว่าไปไหน
ค่ะทีนี้พันตำรวจโทธานินอินกอง
รองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองศรีสะเกด
ก็เปิดเผยบอกว่าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด

ไปเจอกล้องวงจรปิดหน้าวิทยาลัยอาชีวศึกษาศรีสะเกด

ไปพบรถน้องแนนขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านคนเดียว
ส่วนกล้องวงจรปิดที่หน้าองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำคำเนี่ยไม่เจอ

ทีนี้ตำรวจก็สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า
รถจักรยานยนต์ของน้องแนนเนี่ยอาจจะเสียหลัก
หักหลบสุนัขหรือว่าแมวที่วิ่งตัดหน้า
พลัดตกลงข้างทาง
ครับแล้วเขาบอกว่าข้างทางก็เป็นร่องลึก
ก็เลยน่าจะเป็นอุบัติเหตุให้เสียชีวิตได้หรือเปล่า
เพราะว่าศีรษะของผู้เสียชีวิตอาจจะไปกระแทกโดนวัตถุแข็ง

ซึ่งตอนนี้นะฮะทางเจ้าหน้าที่ก็ต้อง
นำศพส่งชนะสูตรหาสาเหตุที่แท้จริง

ใช่ค่ะเพราะว่าจุดที่ไปเจอศพคือตรงนี้เลยคุณผู้ชม
ริมถนนสายศรีสะเกด ที่บ้านครูซอดที่ตำบล พื้นที่ตำบลน้ำคำ
อำเภอเมืองศรีสะเกดนะคะโดยแพทย์เนี่ยตรวจสภาพศพเบื้องต้น

มีแผลแตกที่หัวด้านหน้าแล้วก็มีรอยเลือด
ใกล้กันก็มีหมวกกันน็อกสีดำแดงตกอยู่หนึ่งใบ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นของน้องแนนนี่แหละค่ะ
พอจากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยนะ
ไม่พบบาดแผลไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
ก็น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสี่สิบแปดชั่วโมง
แล้วอย่างที่บอกตำรวจก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการเสียชีวิต
จากอุบัติเหตุอาจจะมีสัตว์มาวิ่งตัดหน้า

หน้าผากไปกระแทกกับของแข็ง

ก็คือนางสาวบูรเพชรเป็นลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี่ย
ช่วงสามทุ่มของวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ย

แนนกับพี่สาวก็ไปนั่งกินข้าวที่บ้านเพื่อนในตัวเมือง
แล้วระหว่างกลับบ้านเนี่ยพี่สาวขับรถนำ
ตัวน้องแนนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาเรื่อย

ไม่เห็นรถของน้องแนนขี่ตามมา

คิดว่าน้องแนนคงจะแวะไปบ้านเพื่อนมั้ง
พี่สาวเลยไม่ได้คิดอะไรนะตอนนั้นนะ

แนนไม่กลับบ้านก็ออกตามหา

ว่าน้องแนนประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

น้องแนนไปตรวจพิสูจน์ที่นิติเวช

หาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียด
ญาติพี่น้องไม่ได้ติดใจสงสัยถึงสาเหตุการตาย
ส่วนเพื่อนร่วมงานเขาโพสต์ทางโซเชียลค่ะ

คือหนึ่งเลยน้องหายคืนวันอังคาร
แพทย์ยืนยันเสียชีวิต

อ่านนะแต่ไม่ตอบ อ้าว

งงว่าเอ๊ะมีใครใช้เฟซบุ๊คของน้องแนนหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าเสียชีวิตคือเสียชีวิตคืนวันอังคาร
วันพุธทำไมมีความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลนะฮะ ค่ะ

แต่ว่าทำไมสภาพรถไม่มีรอยขูดขีด

ย้อนไปดูไงว่าข้อความใน เฟซบุ๊ก อะใครเป็นคนอ่านถ้าเกิดว่าเขาหวงรหัสขนาดนั้น เมื่อสองวันก่อนค่ะภรรยาลูกค้าร้านกาแฟที่น้องทำงานอยู่ก็ทักมาคุยกับน้อง ครับ
ถามว่าได้คุยได้คบกับสามีเขาไหม
อันนี้ก็เป็นปมประเด็นเรื่องเกี่ยวกับชู้สาวด้วยหรือเปล่า
และข้อที่หกก่อนหน้านั้นหนึ่งสัปดาห์ช่วงน้องกลับบ้าน
มีกลุ่มคนมาดักรอน้องกลางทางแล้วน้องแนนเขาไหวตัวทันไง
ก็เลยเลี้ยวรถกลับเข้าตัวเมืองหนีได้ทัน
ส่วนข้อสันนิษฐานสุดท้ายที่ตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะคะ
คืนวันที่น้องหายก่อนเข้าบ้านเนี่ยแวะร้านสะดวกซื้อ
ก่อนน้องออกจากร้านเด็กปั๊มบอกว่ามีผู้ชายสามคนเนี่ย

นี่เป็นสิ่งที่เพื่อนร่วมงานเขาตั้งข้อสังเกต
ก็เลยยังคาใจการเสียชีวิตของน้องแนนอยู่นะคะ